ทีนี้กลับมาบ้านเรามาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ
โอ้โหวันนี้จับตากรณียุบพักไทยรักษาชาติหรือไม่
กรณีพักอนาคตใหม่คดีพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ
ไปดูกรณีภักดิ์ไทยรักษาชาติกันก่อนนะคะ
หลังจากตุลาการสารรัฐธรรมนูลประชุมกันสองชั่วโมงกว่าค่ะ
เพื่อพิจารณาคำร้องของกรกตที่ขอให้วินิจฉัยยุบพักไทยรักษาชาติ
กรณีเสนอรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรค
สารได้เผยแพร่เอกสารข่าวมีใจความสำคัญแบบนี้นะคะ
คดีนี้มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้
ไม่ทำการไต่สวนพยานเพิ่มเติม
กำหนดนัดแถลงด้วยวาจารวมถึงนัดฟังคำวินิจฉัยว่าจะยุบหรือไม่ยุบ
ไทยรักษาชาติช่วงบ่ายของวันที่เจ็ดมีนาคมนี้
ดังนั้นไม่ต้องมีการไต่สวนพยานเพิ่มเติมอะไร เจ็ดมีนาคมนี้
ใช่ค่ะแถลงด้วยวาจากันแล้วก็ฟังเลยว่ายุบหรือไม่ยุบ
นั่นเท่ากับว่าจะเกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะบรรยากาศที่สารรัฐธรรมนูลตลอดทั้งวันนี้
ก็มีผู้สมัครสอสอของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จากหลายจังหวัดนะคะพิจิตรเพชรบูรณนครราชศรีมา
คำร้องขอให้สารรัฐธรรมนูล
เลื่อนการพิจารณายุบพักไปหลังเลือกตั้งได้ไหม
เพราะจะทำให้ผู้สมัครเสียสิทธิ์
ถ้าตัดสิทธิ์ก่อนเลือกตั้งถ้าตัดสินกันก่อนเลือกตั้ง

คือถ้ามีโทษยุบพักเนี่ยนะถ้ายุบพักนะ
คณะกรรมการบริหารพักเนี่ยอันนี้ถูกเรื่องของการตัดสิทธิ์ทางการเมืองแน่นอน

สมาชิกพักเขาอาจจะไม่โดนแต่การเป็นผู้สมัครสอสอต้องมีสังกัดพัก

คือในช่วงเวลานี้ไม่ทันกำหนด
เป็นสมาชิกพักอย่างน้อยเก้าสิบวันแล้วไปลงสมัครรับเลือกตั้ง

แล้วก็ไปสมัครไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเลยกำหนดรับสมัครไปแล้ว
แต่ถ้าหลังเลือกตั้งเนี่ยมันย้ายได้

เขาก็สามารถไปหาสังกัดใหม่ได้
ค่ะถูกต้องค่ะ เขาก็เลยขอว่าขอให้ไปได้ไหมตัดสินหลังการเลือกตั้งได้ไหม

สารดีกาแผนกคดีเลือกตั้งนะคะ
นายกรวีปริศนานันทกุลสมาชิกพักภูมิใจไทย
คือก่อนหน้านี้ยื่นคำร้องขอให้สารวินิจฉัยคุณสมบัติ

ก็เลยไปยื่นคำร้องเอาไว้สารคืนสิทธิ์ให้เรียบร้อย
ส่วนที่สำนักงานอายการสูงสุด นายวิเชียรถนอมพิชัยอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา
แถลงรับสำนวนคดีของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
พร้อมนายทะเบียนและกรรมการบริหารพักสองคน
ที่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์
จากกรณีวิพากษ์วิจารณ์คอสชผ่านรายการ เฟซบุ๊กไลฟ์
อายการนัดฟังคำสั่งคดีว่าจะรับฟ้องหรือไม่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้
ยืนยันว่าไม่ได้เร่งรัด รวบรวมสำนวนเดี๋ยวรออีกที ยี่สิบหก มีนาคม
เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนสนใจนะครับ ถือว่าเป็นคดีสำคัญนะฮะการพิจารณาคดีนี้ต้องกระทำโดยรอบคอบ

นั่นก็หมายความว่าคดีของพักอนาคตใหม่

รู้ว่าอายการจะส่งฟ้องศาลหรือไม่
หลังวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
กับคุณธนทรในช่วงเวลาหาเสียงในช่วงเวลานี้ใช่ไหม

มีขดงคดีความอะไรติดอยู่ที่อายการอะไรอย่างนี้
ก็ถูกมองมุมลบไงในระหว่างการหาเสียง
แต่พักเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดก็จะต่อสู้